ไปต่อกันที่เรื่องของวัคซีนตอนนี้โอ้โหวัคซีนอลวนอลเวงที่ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์นะครับประกาศบอกว่า
ไม่ต้องมาแล้วนะที่ลงทะเบียนไว้ต้องขอโทษด้วย
เลื่อนไปก่อนเถอะ เลื่อนไปก่อนเพราะว่าไม่ได้รับการจัดสรรวัคซีนครับ
เนื่องจากราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์นะครับไม่ได้รับการจัดสรรวัคซีนหลัก
โรงพยาบาลจุลาพรจึงต้องขออภัยทุกท่านที่ไม่สามารถให้บริการฉีดวัคซีนเข็มแรก
ให้กับผู้ที่ได้ลงทะเบียนผ่านระบบราชวิทยาลัยจุฬาพรไว้แล้ว
ตั้งแต่วันที่สิบสี่มิถุนายนเป็นต้นไป
รวมถึงสถานศึกษาและหน่วยงานของรัฐที่ได้ขอติดต่อเพื่อรับการฉีดวัคซีนหลัก
ทั้งสองชนิดด้วยแต่ผู้ที่ได้รับการฉีดวัคซีนเข็มแรกไปแล้ว
ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับยังสามารถมารับการฉีดเข็มที่สอง
ได้ตามที่เคยนัดหมายเอาไว้ ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์และโรงพยาบาลจุฬาภรณ์
ขอบคุณทุกท่านที่ไว้ใจลงทะเบียนรับวัคซีนทางราชวิทยาลัย
จะพยายามอย่างเต็มกำลังความสามารถในการหาวัคซีนอื่นที่มีคุณภาพ
มาให้บริการเพื่อช่วยเหลือประชาชนตามพระปณิธานขององค์ประธานราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ครับ
มาดูท่าทีจากฝั่งของกระทรวงสาธารณสุขบ้าง
นายแพทย์โอภาสการกวินพงศ์อธิบดีกรมควบคุมโรคชี้แจงแบบนี้
โคต้าการจัดการวัคซีนโควิด สิบเก้า ของราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์เนี่ยนะครับ
ถูกนำไปรวมกับโควต้าของมหาวิทยาลัยที่ขึ้นตรงกับที่ประชุมอธิการบดีแห่งประเทศไทยรวม สิบเอ็ด สถาบัน
ที่ผ่านมากรมควบคุมโรคได้ส่งวัคซีนไปให้แล้ว ห้าแสนโดส
ดังนั้นอำนาจการจัดสรรจากนี้เป็นเรื่องของที่ประชุมอธิการบดีแห่งประเทศไทย
เป็นผู้ดำเนินการไม่เกี่ยวข้องกับกรมควบคุมโรคครับ
ขณะเดียวกันหลายจังหวัดมาดูบ้างได้รับผลกระทบไปเป็นทอดทอดทอดทอดทอดลำปางจำได้ไหม

ทะลุไปเป็น อ่า พวกหมูป่านี่ ใช่ไหมฮะ

กำหนดฉีดวัคซีนให้กับผู้สูงอายุและผู้ป่วยเจ็ดโรคเรื้อรังเจ็ดมิถุนายนใช่ไหม ครับ
ต้องประกาศเลื่อนการนัดหมายไปก่อน

ชาวลำปางฟังดีใจเย็น
จะได้รับการแจ้งนัดหมายวันฉีดวัคซีนอีกครั้ง
เนื่องจากได้รับการจัดสรรวัคซีนมาน้อยกว่าที่คาดไว้

คุณหมอสุริยะคูหรัฐท่านในแพทย์สาธารณสุขจังหวัดประจวบคีริขัน
ระบุว่าต้องปรับแผนการฉีดวัคซีนกลุ่มผู้สูงอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป

เพราะได้รับจัดสรรวัคซีนเป็นรายสัปดาห์เหมือนกับทุกจังหวัดนั่นแหละ
เจ้าหน้าที่จะจัดลำดับคิวให้ใหม่โดยติดต่อแจ้งวันเวลาอีกครั้ง
ประกาศว่าได้รับการจัดสรรวัคซีนในสัปดาห์แรก เก้าร้อยสามสิบ โดส

เมื่อได้รับวัคซีนก็จะแจ้งประชาชนที่ลงทะเบียนไว้ตามลำดับต่อไป
รัฐบาลจ๋ารีบแจกรีบทำนะจ๊ะเดี๋ยวคนที่เขาลงทะเบียนไว้